นะครับอากาศในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนอาจจะร้อน
นิดหน่อยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับช่วงสงกรานครับมีโอกาสเจอ

นี่คือช่วงที่ผ่านมานะครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่
ไปกระจายตัวบริเวณตอนกลางและภาคใต้นะครับ

บริเวณโซนนี้เนี่ยนะครับฝนค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว
นั่นก็หมายความว่าเป็นบริเวณที่มีการสะสมความร้อนค่อนข้างเยอะนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวหลังจากนี้อาจจะต้องทนร้อนไปหน่อย
เพราะว่าอุณหภูมิอาจจะพุ่งทะลุ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียตนะครับ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะการแปรปวนสภาพอากาศก่อน
อันนี้ก็เป็นเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับมีการกดลงมาจนถึงบริเวณตอนกลางประเทศ
แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะค่อยออกไปจากเมืองไทยของเรา
ช่วงที่เป็นช่วงที่อากาศเย็นนั้นอ่อนกำลังนะครับลงทะเลไปหมดแล้ว
ดังนั้นจึงทำให้อากาศเย็นที่เข้ามาสร้างความแปรปวนอากาศให้กับภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ครับถ้าหากเราดูการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาสีเขียว

สังเกตว่าหลังจากนี้จะเริ่มมีกลุ่มฝนจากบริเวณจีนเนี่ยนะครับค่อยแผลลงมาเรื่อยนะครับ
และในช่วงประมาณวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เนี่ยนะครับก็จะเริ่มมีบทบาทกับบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจุดแรกนะครับ
หลังจากนั้นก็จะค่อยแผลลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือ
ก็จะได้รับผลกระทบจากกระแสลมแล้วก็กลุ่มฝนที่จะเข้ามามีบทบาทในพื้นที่แล้วก็ช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกันในช่วงก่อนถึงสงกรานนะครับบ้านเรือไหนที่ไม่แข็งแรง
อาจจะต้องทำให้แข็งแรงกันหน่อยเพราะว่ามาพร้อมกับความแปรปวนสภาพอากาศที่ค่อนข้างรุนแรง
ทีเดียว นี่คือการคาดการณ์นะครับอุณหภูมิก็จะพบว่าในบริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ

แต่ว่าพอมีอากาศเย็นมีลมลงมาเนี่ยนะครับ
อากาศก็จะค่อยเย็นลงตามลำดับ

เรื่องของความร้อนนั้นมีผลต่อสุขภาพโดยตรงอย่างนั้น

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ